เราสามคนเนี่ยคุณผู้ชมเราก็ถือว่าอยู่ช่องเดียวกัน

พูดถึงใครวะ เออยก ตัวอย่าง เออแล้วไปสบตาพี่วะ เปล่าอันนี้ยกตัวอย่าง เฉยๆ ใครก็ได้ แต่ก็ยังถือว่าเป็นเพื่อนร่วมอา
เรื่องนี้ไม่ได้นะเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยเคยสถาบันเดียวกันมาก่อน

นี่คือคู่อริของข้านะเว้ย
ยกพวกไปยิงใส่บ้านเลยฮะ เฮ้ย
เนี่ยบึ้นขี่มอเตอร์ไซค์มายิงปั้งเข้าไป
หมาวิ่งไล่เลยฮะนี่ หมามันไม่กลัวด้วยเออ
แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักพักแล้วนะคุณผู้ชม
พฤษภาคมที่ผ่านมาประมาณสักห้าทุ่มสี่สิบหกนาที

ในซอยวัดบางสายตะบนคลองนครเนื่องเขต
คนร้ายมากันสองคนขี่มอเตอร์ไซค์วนเวียนหน้าบ้านก่อน
เปี้ยนป้วนเปี้ยน อ่านี่ นี่ไง
แล้วก็มีจังหวะชักปืนยิงเข้าไปในบ้านหนึ่งนัด

ก่อเหตุตั้งแต่สิบเอ็ดพฤษภาคม ไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองฉะเชิงเทราแล้ว
เกือบเดือนแล้วยังตามตัวคนก่อเหตุไม่ได้เลยครับ
ติ๊กนะต้องฟังเขาหน่อยในติ๊กอายุสิบหกปีเป็นนักเรียนช่างสถาบันหนึ่ง
ซึ่งเป็นน้องชายของเจ้าของบ้านหลังที่โดนยิงเข้าไปเนี่ย
ติ๊กบอกน่าจะเป็นฝีมือเพื่อนเก่าผมอะ เพราะว่าไอ้เพื่อนคนนั้นมารู้จักบ้านผมคนเดียวเลย อา
แล้วหลังเกิดเหตุแล้วนะผมเห็นไอ้เพื่อนคนนั้นมันโพสต์รูปลงสตอรี่ด้วย
ต้องอยู่เป็นหมู่นะอยู่เดี่ยวไม่เท่ ครับ
เนี่ยแล้วก็ยืนถือปืนแบบนี้แล้วสถานที่ที่เขาโพสต์นะพี่
อยู่ในซอยบ้านผมเลย แล้วมันทะลุออกไปยังอำเภอบางน้ำเปรี้ยว
สาเหตุเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นเรื่องต่างสถาบันแหละเพราะเพื่อนเก่าผมคนนี้
มันไปอยู่กับกลุ่มเพื่อนใหม่ไงไปอยู่สถาบันใหม่
ก็เลยไม่พอใจผมเพราะว่าถือว่าคนละสถาบันกันละ เออ อืม
ส่วนเจ้าของบ้านครับเมื่อกี้เนี่ยเป็นติ๊กนะ
เป็นน้องของเจ้าของบ้านส่วนเจ้าของบ้านชื่อพัฒนัน
บอกว่าเหตุการณ์นี้อุกอาจเกิน อุกอาจเกินไป
มายิงถึงหน้าบ้านผมเองมีลูกชายขวบเศษด้วยนะพี่
ตอนนี้ได้ยินเสียงอะไรดังลูกนอนไม่ได้เลยตกใจภาวะทุกที
ใช่ไหมพี่น้ำแข็ง เด็กอะ โอ้เนี่ยพัฒนันเจ้าของบ้านก็เลยอยากให้ตำรวจ ใช่ ใช่กว่าจะให้หลับอีกอะ
ตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้ครับ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยบ้านเขาก็ไม่ต้องนอนกันนะ
ต้องระแวงกันทุกคืนเลยครับ ฝากด้วยนะฮะสภ.ค่ะ เมืองฉะเชิงเทราครับ